มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์มาชนกันกลางแยก
แล้วจังหวะที่ชนนะร่างคนกระเด็น
กระเด็นตัวลอยไปกระแทกกับไอ้ตะก้า

ทำยังไงอะก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทาง ครับ

เพราะอะไรมันไปทิ่มอยู่เลยเนี่ยนี่ตรงตรงน่องใช่ไหม
ตรงน่องที่ตะแกงหน้ารถมันเสียบอยู่แบบนี้

มันเสียวมากนะอุปกรณ์แบบนี้แล้วเสียงมันดังอุปกรณ์
ใช่ทีนี้ก็ต้องไปทั้งป้านกน้อยไปทั้งตะก้า
แบบนี้ไปส่งโรงพยาบาลพิมาย
โดยญาติญาติต้องคอยประคองคุณป้าไว้ก่อนนะ
คุณป้าก็บอกเสียวจะเป็นลม
เออยาดงยาดมเนี่ยต้องมาให้ดมแล้วก็ช่วยกันพัดพัด
เดี๋ยวมันมีจังหวะนะที่ตัดได้แล้วคุณ
ค่ะตอนที่ตัดออกมาแล้วต่อให้ตัดออกมาแล้วเนี่ย
คือมันออกมาจากตัวรถคุณผู้ชมไม่ได้ออกมาจากขา
แต่ก็ต้องไปแบบเนี้ยโอ้ย
เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็หวาดเสียวเหลือเกินค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยคือบริเวณสามแยกบ้านสายชนพัฒนาค่ะ
นี่จังหวะตัดนะ ออกได้แล้วแล้วต้องประคองเห็นไหม ครับออกแล้วออกแล้ว
เหล็กนั้นมันยังเสียบคาอยู่เลยค่ะ
แล้วต้องทำขาให้แบบนิ่งนะเวลาจะนอนตรงเปรย์บอร์ดเนี่ย
ต้องหามุมหาองศาดีแล้วรัดขาให้แน่น
เกิดพลิกไปแล้วเดี๋ยวมันไปเสียบเดี๋ยวมันหนักกว่าเดิมอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่โคราชตำรวจสภพิมายก็ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เตอร์ไซคันนี้ของคุณป้าก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
คนเจ็บก็มีทั้งป้านกน้อยอีกสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
นกน้อยกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง
ก็เลยกระเด็นไงกระเด็นไปทับตะแกงหน้ารถเหล็กมันก็เลยเสียบ
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่ชัดเจนต่อไป
แล้วก็รอให้ป้านกน้อยอาการดีขึ้นนำตัวป้านกน้อยมาสอบปากคำ

เห็นแล้วหวาดเสียวแล้วตะแกงหน้ารถมันเป็นเหล็กด้วยเนอะ